ไหนก็ใกล้จะงวดหนึ่งเมษาแล้วนะ ไม่รู้คุณผู้ชมพี่ปุ้ยพี่เบิร์ต ครับ
มีเลขในใจกันบ้างหรือยัง ถ้ายังไม่พอใช่ไหม งั้นต้องไป มีแต่ยังไม่พอ
ดูพวกบรรดาสัตว์แปลก สัตว์มหัศจรรย์ในหัวเขียวข่าวเด็ดครับ ค่ะ
เราเริ่มกันด้วยตัวนี้ครับสองหางมาเลยหางหนึ่งตรงตรงอีกหางหนึ่ง
ม้วนหน่อยจิ้งจกครับในบ้านพักเลขที่ร้อยสิบแปดหมู่สามบ้านร่องห้าตำบล
ท่าจำปีอำเภอเมืองจังหวัดพะเยาครับ เจ้าของบ้านเนี่ยชื่อว่าเฮียเบิ้มหรือ
ว่าคุณสุภฤษอายุห้าสิบหกปีเฮียเบิ้มเนี่ยบอกว่าบ้านนี้จริงมีสองตัว
นะไม่ได้มีแค่ตัวเดียวมีสองตัวเลยแต่เขาจับไว้ได้เพียงแค่ตัว
เดียวครับเพราะว่ามันหล่นบนพื้นก็เลยจับมาใส่กล่องพลาสติกเจาะรู
เอาไว้เก็บไว้ดูเล่นครับ โดยจิ้งจกสองหางตัวนี้ยาวประมาณสามนิ้ว เขา
เชื่อด้วยนะครับเฮียเบิ้มเชื่อว่าถ้าได้ครอบครองจิ้งจกสองหางเนี่ยจะ
มีโชคลาภแน่นอนครับอ้าวชาวบ้านทำยังไงชาวบ้านรู้ข่าวแห่กันมาเลย
แห่มาเลยแล้วก็ตีเป็นเลขเด็ดเพื่อจะนำไปหาซื้อลอตเตอรี่เสี่ยงโชคกัน
งวดนี้บางคนเอาบ้านเลขที่ของเฮียเบิ้มเนี่ยไปเสี่ยงโชคด้วย
เล่าอีกทีบ้านเลขที่หนึ่งหนึ่งแปดหมู่สามครับ ค่ะ ไปภาคอีสานกันบ้างนะครับนะฮะผม

ลำตัวข้างเป็นสีขาว

บ้านหนองม้าตะบนมะค่าอำเภอโนนสูงนครราชศรีมาครับ

เจ้าของบ้านเล่าบอกว่าซื้อปลาดุกห้าร้อยตัว
จะมาเลี้ยงในบ่อซีเมนเป็นอาชีพเสริม
แต่พอไปเห็นปลาดุกตัวนี้เออมันมีอยู่ตัวหนึ่งสีแปลกกว่าเพื่อน
เขาก็ไม่เคยเห็นมาก่อนก็เลยเอาแยกใส่กระมังไว้นี่แหละฮะ
พอชาวบ้านรู้ข่าวก็มาเพราะเชื่อว่าให้โชคแน่

ซึ่งชาวบ้านก็จะเอาบ้านเลขที่ซึ่งผมไม่บอกซ้ำแล้ว
นี่เป็นไงนะฮะไปซื้อเลขครับ
มาค่ะคุณผู้ชมหัวเขียวข่าวเด็ดต่อไป
คุณยายใช้มือเปล่าจับงูเหลือมแบบนี้
ใครกล้าสู้พี่กล้าสู้ไหม เออ พี่เบิ กู้ภัยตกงานละ
ผู้ชาย โอ้ อย่าอย่าคิดว่าจะถึงขั้นจับเลย

ใช่ค่ะนี่ค่ะนักสู้มือเปล่าคุณยาย

ผู้ใช้เฟซบุ๊คลายหนึ่งที่ชื่อว่านินิสุพจน์มอเตอร์นะคะ
จับงูหลามตัวใหญ่ด้วยมือเปล่าแล้วก็ระบุข้อความบอกว่า
มือวางอันดับหนึ่งของหมู่บ้านค่ะ
ตัวนี้ใหญ่สุดที่ป้าเคยจับมาจับใส่กระสอบให้เลยเรียบร้อย
ชาวเน็ตไปคอมเมนต์ถล่มทลายเลยนะครับ

คุณยายจะพลาดพลั้งกลัวไอ้หลามเนี่ยมันจะแบบ
มันกัดคุณยายอะนะกลัวถูกงูกัดนะฮะ

จนกระทั่งทราบชื่อคุณยายนะคะ

ชื่อจริงก็คือนางสาว

ใช่นางสาวประกวดผสมศรีอายุหกสิบเจ็ดปีนะคะ
อยู่บ้านโคกกลันตำบล คอโคอำเภอเมืองสุรินทร์นะคะ
คุณยายจับงูมาประมาณสามปีแล้วนะคะ
เวลาชาวบ้านเจองูไปกินไก่ของชาวบ้าน
ไม่ต้องตามกู้ภัยค่ะตามคุณยายโอเลย

ใช่ค่ะคุณยายบอกว่าไม่ขออะไรตอบแทนเลยนะคะ

ส่วนงูพิษเช่นงูเห่างูจงอาง

ถามว่ายายโอนจับได้ไหมจับได้เหมือนกัน จับงูพิษก็ได้นะคะอ่าทีนี้พอ
จับได้เสร็จปุ๊บยังไงต่อล่ะปล่อยคืนสู่ธรรมชาติต่อไปนะคะ ยายบอกว่าไม่ฆ่างูนะ ไม่ฆ่างูจับไปปล่อยคืนสู่ธรรมชาติ ครับ
คือบางคนก็เชื่อด้วยว่างูเข้าบ้านเนี่ยจะให้โชคนะฮะ
มาดูงูเหมือนกันแต่เป็นงูสองตัวกำลังเกี้ยวกัน
อยู่ฮะ เกี่ยวกันอยู่นี่ นี่เหรอ
เป็นภารกิจตามธรรมชาติครับคนเห็นอย่าไปขัดนะฮะ
เป็นฤดูสูบพันธุ์ของงูเขา
เจ้าของคลิปเนี่ยบังเอิญเห็นพอดีเลย
คนมาคอมเมนต์สาธุสาธุกันใหญ่นี่

สรุปงูหรือพญานาค ค่ะ งูสิครับ พญานาคนั้นในน้ำนะฮะ
มีคนมาแนะนำครับโยนผ้าเช็ดหน้าไป
โยนไปที่งูทั้งคู่เนี่ยเอามาเป็นผ้ายันมหาเสน่ห์ได้
หลังจากนี้คนมาตีเอาตีเลขแล้ว เออตีเลขครับ ไม่ตีงูครับ ตีงูหรือตีเลข ค่ะ
งูเนี่ยน่าจะเป็นเลขเจ็ด นั่นไงอยู่ในคอมเมนต์อะเรียบร้อย
งูเป็นเลขเจ็ดส่วนเวลาทำข้อสอบงองูมันอยู่ที่ตัวที่เท่าไหร่
สี่ เออที่สี่ ที่สี่ นี่วิเคราะห์ไปถึงขั้นนั้นเลย โยงงั้นเลยเหรอ มีสองตัวก็ต้องเป็นเลขสอง
เขาว่าอย่างนั้น ยอมยอมยอมชาวเน็ตมากเลยอะ
อีกคนบอกเคยเจอแบบนี้ตีเป็นเจ็ดเจ็ดเออแต่ที่เยอะที่สุดคืออยากรู้ว่า
ไอ้รถคันที่ถ่ายเนี่ยทะเบียนอะไรนะครับซึ่งเจ้าของต้องโพสต์คลิปอีกรอบหนึ่งบอกไหม

จึงก็ให้สมปองอยากดัง หัวเขียวข่าวเด็ดต่อไปนะครับคุณผู้ชมครับ
ชาวบ้านที่จังหวัดตราดเขาแห่ไปขอเลขจากศาลเจ้าพ่อคลองลือเป็นศาลเก่าแก่นะฮะ
ยุคที่โอ้โหที่นั่นยังค้าพลอยรุ่งเรืองนะครับลองดูฮะ
ขอปู่แล้วนะปู่นะปู่จ๋าช่วยด้วย
จะพากันแยกกันหมดแล้ว

เลขที่สารเจ้าพ่อคลองลือสารเจ้าเก่าแก่นะครับ
สมัยยุคพลอยเฟื่องฟูที่บ้านคลองลือนะครับ
ตั้งอยู่หมู่สองตะบนบ่อพลอยอำเภอบ่อไร่จังหวัดตราด
ชาวบ้านในพื้นที่รวมตัวกันไปขอโชคลาภนะครับ
นำทีมโดยยายแดงยายแดงอายุหกสิบเก้านะครับ

เอาดอกไม้ทูบเทียนน้ำแดงน้ำเปล่าแล้วไปจุดทูบเส้นไหว้
หลังจากนั้นนะฮะคือยายแดงเนี่ยก่อนมาทำแบบนี้ฝันว่า
ฝันว่าเห็นงูใหญ่อยู่หลังก้อนหินนะฮะตรงบริเวณนี้
ระหว่างนั้นจู่ครับยายมูลยายมูลอายุหกสิบสามปี

ก็มีอาการแปลกนี่ครับนี่ครับดูดูขึ้นลุกมาไร่รำแบบนี้
แล้วเราดูสังเกตนะสังเกตที่มือหน่อย
เห็นบอกว่ามีการลักษณะจีบนิ้วนี่

เออบอกเลขอะไรหรือเปล่า
นี่ฮะนี่ฮะโอ้โหเป็นวงมั่งนะฮะ
จีบมั่งนะครับหักนิ้วโป้งลงบ้างนะครับ

ชาวบ้านยังอธิษฐานขอเลขจากหินที่ดู
เหมือนกับยอดพระปรางด้วยนะ
ที่อยู่ใกล้กับสารเจ้าพ่อคลองลือนี่แหละครับ อืม